จากเสียงที่เป็นอมตะแล้ว

เรามีภาพในอดีตมายืนยันเปรียบ เทียบมีด้วยเหรอ

ยังไ ง พี่ม้า นั่นพี่ม้าใช่ไหม

ตอนที่ออกอัลบั้มใช่ไหม พอคนเริ่มชอบเพลงเราไง เขาก็เห็นแต่อัลบั้มเห็นลูกเราเนี่ยใน ในตลับเทปอะ ค่ะ อืม ครับ
คือก็เริ่มไปค้นหาว่าอัญชลีเป็นใครอยู่ที่ไหนยังไง อืม
ก็ในที่สุดแล้วก็มีหนังสือสกุลไทยซึ่งเป็นหนังสือที่สมัยก่อนไม่เคย

คนที่เขาเขียนตอบคำถามก็เป็น เพื่อนคุณพ่อพี่ ค่ะ อ่า

กว่าคน ร้อยกว่าคน เป็นเด็กนักเรียนด้วยส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียน
ด้วยนะ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตอัญชลีจงคดีกิจ ใช่ ใช่ ไม่แล้วพี่ปูครับ แล้วตอนตอนที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตนะครับได้ข่าวว่าโด

เราก็ไม่กล้าขยับเขยื้อนว่าจะไปทับขาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราดีใจภูมิใจนะ
แต่เราเราก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเราดังข้ามคืน
แล้วรู้สึกว่าเรายังรับ ยังปรับ ตัวยากมากเลย มันยัง ตั้งตัวไม่ทันใช่ครับ ปรับตัวไม่ทัน
โปสเตอร์เมื่อก่อนเขาจะเห็นก็เวลาจะออกคอนเสิร์ตเอาโปสเตอร์เนี่ย
คนที่เขาชอบตัวเราอะชอบความเป็นศิลปินของเราอะเขาเป็นแฟนคลับพี่ปุ๊หมดเลยค่ะ
ใช่ครับเขาตามพี่ปูไปเกือบทุก
งาน เลยครับ ใช่ น่ารักมากอืมเหรอ โหน่า รักมาก เลยขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณด้วย แล้วจะบอกว่า คู่ คำว่าคู่จิ้นที่เราใช้กันทุกวันเนี้ย ตามต่อ นะ อืม
คู่แรกที่บังเกิดขึ้นในวงการไทย แล้วก็เป็นคู่ที่เรียกได้ว่า
ดังมากๆทั้งคู่มาเจอกัน
คือพี่ปุ๊กับพี่เบิร์ดธงชัยนะจ๊ะ

ก็เลยเอาทั้งสิบเพลงบรรจุไว้ในหนังด้วยรักคือรัก

ใช่แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบว่า อัศจรรย์มาก ก็เลยกำเนิ

ดู สามสิบ กว่ารอบก็มี

พอมา แบบ ออก แล้วออกแล้วสิ่งนี้ ออกแล้วก็เลยต้องมาดูกันสิบกว่ารอบไงเพราะว่าแต่ละรอบขึ้นมาก็คือถ่าย ถ่ายจนแบบ ดูไม่รู้ว่าเฮ้ย คือมองไม่ เห็นเลย ปลื้ม ถ่าย ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือไม่ น่าไม่แต่
บอกว่าจนปัจจุบันนี้คนก็ยังแบบ น่าเชื่อเลย
ทีมือเท่านั้นแป๊บมาไหม

พี่ปูต้องมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเอง
เพราะมันไม่ต่างจากรูปเมื่อสักครู่เลยอะ

ตามวัย ไม่ ไม่ได้สมกับวัยที่
พี่ปูเขาดูแล ทั้ง สภาพจิตใจตัวเองดูเด็ก กว่า
และที่สำคัญออกกำลังกายด้วย
ต้องออกเป็นประจำต้องมีวินัยนิดนึง นะคะไม่ ใช่อืม
ต้องหนัก มาก ลูก เออ อันนี้เรามี ภาพมาให้ดูด้วยใช่ไหมคะเฮ้ยไม่เคยทำ
ว้าวไม่เบานะ
วินเหลือเกิน

บางทีคนเราอยู่ที่วัยอย่างนี้

นอกจากดูแลตัวเองในเรื่องของการออกกำลังกายแล้ว
ยังมีเวลาเข้าครัวทำกะหรี่ปั๊บแสนอร่อยด้วย

คือเราใช้เครื่องแกงที่เป็นเครื่องแกงจริงๆ

ถือว่าสามชั่วโมงฉันทำได้ยี่สิบตัวนั่นเองอะ

เข้าครัวแล้วก็เป็นนวดแป้งสักนิ้ว

เพราะฉะนั้นมันจะเป็นบีเขาเรียกว่าก้นหอย
เห็นป่ะจ้ะลูกก็ลองดูไส้ก่อนอะ เปิดไส้หน่อยสิ นะอันนี้เป็นไก่นะจ๊ะ ครับ ต้องเปิดไส้
อ่าแล้วก็จะมีหอมแดงแล้วก็เครื่องแกง นะจ๊ะ
หนูลองชิมโดยที่ไม่ต้องใส่อาจารย์ก่อน
จัดแล้วมันจะนี่มันจะ ออกเค็ม เล็กๆเพราะเครื่องแกงมันจะเค็มใช่ไหม อุ้ยแป้งดี
ร่อยมากครับ ที่จริงแล้วก็กะหรี่ปั๊บมันก็ไม่ค่อยต่างกันนะ
แต่ว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบจะเป็นเคล็ด ลับนิดหน่อยซ่อนอยู่ข้างใน
แฟนทางรายการถ้าอยากอยากได้นะก็เขียนมาขอได้นะ
จะส่งไปทางรายการแล้วส่งไปให้ถึงบ้านเลย ไม่แต่ว่า
ที่รสมือด้วยมันอยู่ที่ต้องฝึกฝนนะ คะเมื่อก่อน พี่ก็ทำได้ที่ไหนเมื่อ ใช่น้ำหนักเนาะ ครับ

เรื่อยๆ เอาละไหนๆพี่ปุ๊มาแล้วสานฝันหนูหน่อยแล้วกันเพราะว่า ปลื้มพี่ปุ๊มานานขออนุญาตร้องเพลงคู่กับพี่ปุ๊สักเพลงได้ไหมอะไร อุ้ย จริงเหรอ แล้วพี่จะร้องเพลงหนูได้ไหมเนี่ย นอนก็ไม่ดีฉัน
คงไม่ดีเท่าไร เธอบ่นให้ฟังอยู่ทุกวัน นอนไม่ถูกใจ นอนก็ไม่
หัวใจที่มีให้กัน โน้นไม่ต้องการ
สรุปว่ายังไม่เข้าตา เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันมากกัดนิดเดียว แสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักแป๊บก็หายไป เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะแบบอะไรอยู่เหมือนกัน แบบเล็กๆนะแบบแป๊บๆเจ็บนิดๆไปถึงตา อย่า
ยินดีมากสนุกมากเลยนะคะ จัดจานยานวิภา
โปรดติดตามตอนต่อไป